เชิญต่อที่หน้าจอทีวีมีวัดดังย่านฝั่งทนฮะ
เขาวอนหาญาติญาติช่วยตามกลับมารับศพหน่อย

ลืมมา สามสิบ ปีแล้วฮะ

นานเหลือเกินและดูเนี่ยด้วยความหลอนระทึกเหลือเกิน

โรงจีนหรือโรงจำปา รองลงมาคือโรงไม้อัดครับ
ด้านล่างเนี่ยโรงเทพพนมข้างในมีไหมสามศพ
เดี๋ยวอะไรฮะแล้วโรงมันแตกด้วยนะเมื่อกี้เห็น
มันปริมันแตกด้วยความอายุยาวไงสามสิบปี

คืออะไรหกเก้าคือช่องเก็บศพ
ที่มีญาติมาขอฝากศพไว้
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้มาจากเพจวัดสาลาแดงย่านบางแคฝั่งทนฮะ
วัดสารแดงเนี่ยเขาใช้คำภัยเลาะเหลือเกิน
แจ้งประชาสัมพันธ์ด้วยมีร่างของผู้เสียชีวิต

ศพฮะศพแรกใครฮะไม่รู้อ้าว

ก็ไม่รู้นี่หว่าไม่ทราบชื่อไม่ทราบนามสกุลแต่อยู่โรงจำปาสีแดงหากสามสิบปีที่แล้วใครเอาญาติมาฝาก
ไว้ที่นี่เชิญกลับมารับด้วยโลงเป็นเรื่องการันตี

ชื่อว่าคุณบุญเทียนนามสกุลก็ไม่ทราบอีกเหมือนกัน
และศพที่สามล่ะเหมือนกัน

อยู่โรงสีขาวก็คือโรงเทพพนมฮะ
ผ่านมาสามสิบปีวัดจึงขอประชาสัมพันธ์
ใครที่เป็นญาติช่วยมารับไปบำเพ็ญกุศล

หากเกินสามสิบวันหรือยี่สิบห้ากันยายน

แต่ขออนุญาตผ่านโซเชียลมีเดีย
เอาไว้เลยว่าสามศพมีศพอยู่ข้างใน
ทางวัดจะขอสวดพระอภิษฐรรมและประชุมเพลิง
คือชาปนกิจให้เลย จึงเรียนมาเพื่อ
ญาติสามศพที่ว่าหลายคนถามอีกทีมีศพจริงเหรอดูสภาพสามสิบปีไม่น่าจะมีนะ
มีฮะคือเนื้อหนังมังสาไม่น่าจะอยู่แล้ว
แห้งหมดแล้ว แห้งหมดแล้วจะเหลือแต่กระดูกนั่นแหละ
ศพสามโลงที่ว่าอันนี้บางคนก็แสดงความเห็นว่า
มีศพไหมตอบว่ามีแต่คงเป็นโครงกระดูกแล้วค่ะ
ต่อไปก็แบบเฮ้ยขอร่วมทำบุญด้วยได้ไหม
หากทางวัดเนี่ยจะมาชาปนกิจเนี่ย
อยากจะร่วมบริจาคอยากจะร่วมทำบุญกับสามศพที่ว่านี้

ท่านบอกว่า สามสิบ ปีนี่มันครึ่งชีวิตของคนเลยนะ

ถ้าเขาไม่ลืมเขาคงจะมาเอาตั้งแต่ปีแรกแล้วล่ะฮะ
ท่านบอกนี่วัดทำไมพูดวัดอะ

เขาอยู่นี่มาสามสิบปีแล้ววัดไปอยู่ไหนมา
และศพที่ว่านี้ไม่มีคราบไม่มีเลือดน้ำหนอง
น้ำหนองไม่มี เออวัดก็คืองงมาก อืม

ทางวัดก็เลยยืนยันแบบนี้นะฮะอธิบายด้วยพระลูกวัดรูปหนึ่ง
บอกเมื่อประมาณสักสามสิบสี่สิบปีก่อนที่วัดสารแดง
อ๋อเหรอคะ โอ้โห ฝั่งธนนะฮะ เนี่ย ใครไม่รู้ไม่เคยเห็นเนี่ยบางแค
ปีที่แล้วสภาพหน้าวัดสาราแดง
ไม่มีหรอกถนนรถวิ่งบนพลุกพล่านไม่มีเป็นแบบนี้จริง
ปีก่อนทางวัดก็มีเป็นวัดทั่วไป
มีสวดศพเผาศพเหมือนทั่วไปแล้วก็มีช่องเก็บศพ
สำหรับใครที่เอาศพมาฝากมาร้อยวันร้อยวันอะไรก็แล้วแต่
ก็จะมีคนมาอย่างนี้ต่อเนื่องไปแต่ไม่ได้มีการตั้งข้อสังเกต
นับกันไว้ว่าศพนี้กี่วันศพนี้กี่เดือน
ลงนี้กี่วันลงนี้กี่เดือนไม่ได้มีสาระบบแบบนั้น
พอผ่านมาสามสิบปีก็เลยกลับมาเอ๊ะเอ๊ะอีกที
อ๋อลืมไม่มีสามศพคือวัดไม่ได้ลืมนะ
แต่ญาติใครมาลืมไว้หรือเปล่า นะฮะ ค่ะ
ดังนั้นก็เลยมีรายละเอียดไม่ถามลุงสับปะเลออ๋อตายมาสามรุ่นแล้ว ไม่ถามหลวงพ่อบางรูปสึกไปแล้วแล้วบางรูปก็มรณภาพไปแล้ว นั่นน่ะสิ ค่ะ
จะไปถามใครจริงนะฮะกับเรื่องราวเรื่องนี้
จะไปค้นหาต้นต่อก็เข้าใจว่ายาก สามสิบ วันที่ให้เวลา
ก็ไม่น่าจะมีใครตามกลับมารับศพสามศพที่ว่านี้
ไปแน่นอนวัดสาราแดงฮะ